เป็นอุบัติเหตุรถกระบะกับรถพ่วงสิบแปดล้อขับสวนเลนกัน
ปรากฏว่ากระบะค่ะเสียหลักข้ามมาฝั่งนี้

พ่วงสิบแปดล้อขับไปขับไปทับหรือเปล่า

ถ้าใช้คำว่ารอดตายปฏิหารจะผิดไหมคะ?
ไม่ผิดอะเนี่ยโอ้โหจอดเอี๊ยดพอดีเลย

คันนั้นน่ะเบรกไม่ทันแล้วทับไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่น่ารอดนี่ต้องใช้คำว่ารอดตายปาฏิหาริย์นะคะคือถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นคลิปเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกแต่เชื่อว่าทั้งสองคนที่อยู่ในรถกระบะ มีโอกาสตายสูงมาก
แล้วล่ะค่ะ นะคะคืออุบัติเหตุเนี่ยสาเหตุต้นเรื่องเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะไม่รู้ว่ารถกระบะคันที่คว่ำเนี่ยพลิกคว่ำมาเนี่ยไปเจออะไรมานะคะถึงคว่ำข้ามเกาะกลางแล้วเนี่ย ครับ
แล้วจะบอกว่าคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อสติดีมากนะคะ

จริงแล้วรถใหญ่ระยะเบรกเขาไกลมากนะ
เนี่ยระยะเบรกไกลมากแต่สามารถเบรกทันอะ

นั้นทั้งชายและหญิงค่อยคลานออกมา
คลิปนี้ขอบคุณนะคะช่องยูทูปรถบรรทุก
เฮฮาเอามาโพสต์ไว้นะคะ
นักข่าวของเราคุณชนทิชาค่ะติดต่อไปที่คุณวิทย์นะคะ
คุณวิทย์คุณวิทย์คือใคร
คุณวิทย์คือโชเฟอร์ขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วก็เป็นเจ้าของคลิปด้วยบอกว่าผมเองแหละเป็นคนขับนะคะ
เห็นแล้วแหละรถกระบะเนี่ยข้ามเกาะกลางมาแต่ไกลเลย
ก็เลยรีบเบรกเอาไว้นะคะไม่งั้นทับซ้ำสยองแน่เลยนะคะ

เมื่อสักครู่เป็นวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุ
แต่มีคนถ่ายไว้ด้วยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
สาเหตุเราก็ถามคุณวิทย์คุณวิทย์มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นที่รถกระบะข้ามเกาะกลางมาแบบนั้น
คุณวิทย์บอกว่าคืออย่างนี้เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะ
รถกระบะออกมาจากซอยเพื่อจะเข้าเลนขวาสุด
แต่ปรากฏว่ารถเสียหลักพลิกหงายท้องมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้เขาต้องเบรก
พอเบรกปุ๊บอุบัติเหตุแบบนี้จราจรติดขัดแน่นอน
เป็นผลพวงที่ตามมานะคะ
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นที่เขาก็มีรถเครน
เขาพยายามที่จะมาช่วยดึงรถกระบะเนี่ยนะ

ถามคุณวิทย์คุณวิทย์แขวนพระอะไรอะ เออ อืม

พระอย่างเดียวที่ผมแขวนคือสติดีมากนะคะ
ดีมากผมบูชาแค่สติเท่านั้นถึงรอดมาได้
ไม่ชนคู่กรณีซ้ำสองไม่งั้นแย่แน่

เพราะอาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีก็ได้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอุบัติเหตุที่นำเสนอ

ขับรถต้องระมัดระวังด้วยค่ะ